In love มากกับคุณแก้วจริญญานะคะ
ซึ่งจริงแล้วเคนนี่เขาบอกเชียร์คนนี้มาตั้งแต่สมัยเป็นเพื่อนกัน
อยากให้มาบ้านบ่อยอยากให้เป็นสะพ้าย
คุณแม่บานเย็นลากเก่นก็แฮปปี้ด้วยกับคู่นี้นะคะ

แล้วเรื่องของคุณโทนี่น้องชายด้วยค่ะ
ฟังโหลดด้วยค่ะ
ยังคนเดิมยังยังรักเดียวใจเดียวไม่ครบซ้อนค่ะ
นี่เราต้องถามแฟนเราไหมว่าตกลงมีคนอยู่
เราจะไม่อย่างนั้นอย่านำทางหรือว่าใช่วะหรือว่าไม่ก็

ก็พอเราพอเราอยู่ตัวกับความรักแล้ว

หรือรักเขาแล้วเนี่ยเราจะไม่มองใคร
แต่ว่าล่าสุดน้องชายกับน้องแก้วก็เปิดตัวแล้ว

แอบเชียร์เรากับที่บ้านเนี่ยก็กลับชอบ
เพราะว่าเราก็เห็นแล้วเราตามน้องแก้วมานานแล้ว

กับความน่ารักของเขามั้งความใกล้ชิด
เขาก็เปิดตัววันนั้นเราก็กรี๊ดเลย